คุณผู้ชมค่ะที่สุราธานีไปดูคลิปนี้ค่ะ

เป็นคลิปควายหลุดคือเป็นควายตัวเมียหลุดออกมา

หวิดแบบเฉียดฉิวไปนิดเดียวอะค่ะ โอ้โห นี่นี่ไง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
ควายควิดอะค่ะเล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงบ่ายมาสองวันก่อน
ควายตัวเมียหลุดมาที่บ้านเขาสามีเดินไปดู
แล้วควายตกใจไล่ควิดเลยนะคะ
โชคดีที่หลบทันมันพ้นมุมกล้องพอดี
พอพ้นมุมกล้องหลายคนสงสัยว่าหลบทันไหมเนี่ย

เจ้าของควายเขาก็มาขอโทษค่ะ
บอกเพิ่งเลี้ยงมาได้สองเดือนปกติมันก็เชื่องนะ
เชื่องถึงขั้นแบบขี่ได้เลย
ไม่รู้ว่ามันตกใจอะไรวิ่งมาไกลเกือบสองกิโล

ก็ต้องระมัดระวังตัวด้วยค่ะ
เพิ่งเพิ่งซื้อมาเห็นว่าไปซื้อมาได้สักประมาณสองเดือนได้
แล้วก็ไม่รู้มันตกใจอะไรอะค่ะ ก็เลยคล้าย ๆ กับถ้าเป็น
ถ้าเป็นช้างก็คือตกมันแต่ควายนี่ ไม่รู้เขาเรียกอะไรเหมือนกันนะคะ
ไม่ได้ติดใจอะไรอะค่ะ คือที่โพสต์ไปก็คิดว่า
ไว้เป็นอุทาหรณ์ว่าเออถ้าเกิดวัวหรือควายของใครที่
ไม่เราไม่รู้จักไม่คุ้นเคยอะอย่าเข้าใกล้อะไรพวกเนี้ย
คือโพสต์เพื่อเป็นอุทาหรณ์แค่นั้นเองอะค่ะ ไม่ได้ คือคิดว่า
ก็คิดว่าโพสต์แบบนาทีชีวิตอะไรพวกเนี้ย อืมก็จริงนะคะ
วินาทีชีวิตจริงอะ เกือบหนีไม่ทัน
โอ้โหเขามันแหลมเปรี้ยวเลยนะฮะ